ปทุมธานีครับคดีที่พ่อตานะครับไล่ฟันลูกเขยเสียชีวิตโหดทีเดียวนะฮะแล้วก็หนีไปล่าสุดนะครับเขาก็ออกมามอบตัวมอบตัวเสร็จคราวนี้ตำรวจพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเจ้าตัวยอมรับว่าทำไปเพราะว่าโกรธที่ผู้ตายเนี่ยมาบีบคอลูกของเขาที่อายุแค่ห้าขวบเท่านั้นแล้วยังเอาค้อนเนี่ยไปทุบรถของเขาด้วยนะครับทำลายข้าวของของเขาพังเสียหายฮะวันนี้เวลาประมาณสัก สิบเอ็ดนาฬิกาได้นะครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจสภสามโคก คุมตัวนายสมชายจาดมีพ่อตาที่ใช้มีดอิโต้ไล่ฟันลูกเขยจนเสียชีวิต
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุที่บ้านพักคนงานนะครับ
ที่โรงงานเฟอร์นิเจอร์ในตะบนคลองควายอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี
กำลังตำรวจกว่า ยี่สิบ นายนะครับคอยดูแลความเรียบร้อยระหว่างการทำแผน
โดยตำรวจนั้นนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนตั้งแต่จุดแรกเลยคือที่โต๊ะม้าหินอ่อน
ซึ่งเป็นจุดที่ผู้ต้องหากับผู้ตายเนี่ยนั่งดื่มเหล้ากันนะ
แล้วตรงนั้นแหละคือจุดเริ่มต้นของการทะเลาะวิวาท
จากนั้นผู้ตายก็เข้าไปในห้องครับไปบีบคอลูกชายอย่างที่ผมเล่าไป
ส่วนจุดที่สองครับนะฮะบริเวณที่ผู้ต้องหาและผู้ตายต่อยกันนะครับ
ต่อยกันจนผู้ตายเนี่ยเดินไปหยิบค้อน
แล้วก็มาทุบฝากระโปรงรถกระบะนะครับของผู้ต้องหาจนเป็นรอยยุบนะฮะ
ทำให้ผู้ตายโกรธจัดเลยคราวนี้ขออภัยฮะ
ทำให้ผู้ต้องหานั้นโกรธจัดเลยคราวนี้ มาดูจุดที่สาม
หลังจากไม่พอใจโกรธจัดกันแล้วใช่ไหมผู้ต้องหาเดินไปที่รถกระบะครับ
หยิบมีดด้ามยาวไล่ฟันผู้ตายฟันที่ไหนบ้าง
ฟันที่แขนที่ตัวที่ไหล่ที่ใบหน้า และจุดที่สี่ครับ
ผู้ต้องหาไล่ฟันผู้ตายมาจนถึงหลังร้านกระทั่งผู้ตายเนี่ยล้มลง
ผู้ต้องหาจึงใช้มีดฟันเข้าที่ศีรษะอย่างแรงจนหัวเวอะ
จนหัวเวอะเลยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยจากนั้นก็เดินไปที่ประตูหลังครับ
บอกน้องสาวเจ้าของร้านขายเฟอร์นิเจอร์ว่าอย่าไปแจ้งตำรวจนะ
มาดูจุดที่ห้าครับ รถกระบะที่สวมป้ายทะเบียนปลอม
ซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยใช้ขับพาลูกเมียในคันนี้ พาลูกเมียหนี
มุ่งหน้าไปยังบ้านเช่าของพี่สาวผู้ต้องหาที่อยู่ใกล้กับวัดไร่ขิง
โดยการทำแผนครั้งนี้นะครับญาติญาติลูกเมียของผู้ต้องหา
มายืนดูอยู่ห่างเวลาทำแผนใช้ไม่ถึงสิบห้านาที
ผมเล่าไปทั้งหมดเขาทำกันไม่เกินสิบห้านาที
จากนั้นนำตัวกลับไปที่สพสามโคกครับ
คุณผู้ชมครับตรงนี้น่าสนใจ ระหว่างที่ผู้ต้องหาเดินขึ้นห้องขัง
ทีมข่าวมีโอกาสถามถึงชนวนการก่อเหตุนะฮะ
คือเกิดจากการที่ลูกเขยไปบีบคอลูกชายห้าขวบของเขา
แล้วก็ไปทุบรถเขาบอกเขาทนไม่ไหวเขาเครียดมาก
ไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วจากนั้นก็ร้องไห้ฮะ
บอกว่ายังไม่มีโอกาสเจอหน้าลูกเจอหน้าเมีย

เขาบอกว่าอยากไปกราบเท้าพ่อกับแม่ก่อนจะเข้ามอบตัวครับ
ก่อนหน้านี้อยากไปกราบเท้าแม่ใช่ไหมคะ ทำไมถึงอยากไปกราบเท้าแม่อะคะพี่ ท่านแก่มากแล้วครับ เออท่านแก่มากก็เลยอยากไปกราบเท้าแม่ อยากบอกอะไรแม่ไหมคะเมื่อคืนนี้แกนั่งดูข่าวพี่เกียรติอยู่นะพี่สมพี่สมชายอยู่ อยากบอกอะไรแม่

หรือสมชายเนี่ยยังมีคดีความเก่าค้างอยู่เป็นคดีรักทรัพย
แล้วก็กระทั่งมาก่อเหตุฆ่าคนตายในครั้งนี้
ล่าสุดครับเมื่อบ่ายสามโมงครึ่งที่ผ่านมา
ตำรวจนำตัวนายสมชายนะครับไปฝากขังที่เรือนจำ
สามโคกจังหวัดปฐุมธานี
โดยมีลูกเมียแล้วก็ญาติไปยืนให้กำลังใจ
ภรรยาของผู้ต้องหาบอกว่าใจจริงแล้ว
อยากจะมาขอประกันตัวสามีแต่ไม่มีเงิน
แล้วก็ไม่มีทรัพย์สินในการยื่นขอประกันตัว
แต่ก็ได้คุยกับสามีแล้วว่าอดทนนะพี่สู้
อีกไม่นานนะก็จะได้ออกมาใช้ชีวิตร่วมกัน
ส่วนตัวเธอหลังจากนี้คงต้องเป็นเสาหลักแทนสามี
แล้วก็ดูแลครอบครัวต่อไปครับ